พร้อมกับเปิดใจเรื่องงานที่คุณพ่อสมรักนะคะ

ถ้าให้น้องจะไปประกวดนางงามเวทีที่มันรุ่นใหญ่กว่านี้

รวมไปถึงข่าวที่ว่ามีนักบอลมาจีบ

อายุยังน้อยอนาคตจะประกวดนางงามบ้างไหมคะ?

เพราะว่าเวทีอื่นก็คือจะเริ่มใส่ชุดว่ายน้ำ

ใช่ค่ะจะไปเวทีไหนก็คือเวทีนั้นห้ามโป๊ห้ามใส่ชุดว่ายน้ำ
จริงนักฟุตบอลมาจีบน้องเบสบ้างไหมคะ?
ก็มีบ้างค่ะมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราไปบ่อยเนาะ

จริงหนูว่านะเป็นนักฟุตบอลก็ยังง่ายกว่าเป็นนักมวย
เพราะว่าถ้านักมวยมาจีบก็คือพ่อเราเป็นนักมวยอยู่แล้วอันนี้จะยาก
แต่ถ้าเป็นนักบอลเนี่ยคุณพ่อเขาก็จะเปิดใจมากกว่าเพราะว่ามันคนละสายกีฬากัน คือน้องเบสบอกเอาไว้แบบว่าตัดสิทธิ์นักมวยเลยหรือเปล่า อ๋อนะคะก็อะว่ากันไปนะคะ